คุณผู้ชมคะการจัดสร้างพระโกศจันทร์และพระหีบจันทร์
เป็นส่วนงานประณีตศีลสำคัญอีกส่วนหนึ่ง
ของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งทุกขั้นตอนและทุกชิ้นงานล้วนต้องผ่านฝีมือของช่างศิลป์
ที่ต้องใช้ทั้งความละเอียดรอบครอบและประนีต
ในการประกอบไม้ฉลุลายชิ้นต่อชิ้น
จนเกิดออกมาเป็นลวดลายอันวิจิตรงดงาม
พาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานค่ะ
จันหอมจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แผ่น
ถูกแปรรูปและส่งมอบให้กับกรมศิลปากร
เพื่อนำไปจัดสร้างพระโกรธจันทร์และพระหีบจันทร์
จากนั้นจึงถูกส่งต่อมายังช่างศิลป
ของสำนักช่างสิบหมู่และช่างฝีมือจิตอาสา
ซึ่งเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศกว่าร้อยชีวิต

ประสบการณ์ของเหล่าช่างศิลป์รุ่นบรมครู
ถูกถ่ายทอดสู่ช่างศิลป์รุ่นใหม่
หล่อล้อมจนเกิดเป็นสรรพกำลังสำคัญ
ที่มีเป้าหมายของการทำงานเดียวกัน
นั่นคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของงานจัดสร้างพระโกรธจันทร์
และพระหีบจันทร์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ในส่วนของพระหีบนี้
ถ้าอีกลักษณะหนึ่งคือเป็นลักษณะคล้ายๆกับฐานรองพระโกศอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่ง ลักษณะของงานก็ จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
มีส่วนประกอบที่สามารถแยกออกได้เป็นทั้งหมดหกชิ้น
ขั้นตอนการจัดสร้างพระหีบจันทร์
เริ่มตั้งแต่การเตรียมแบบขยายแบบ
ขยายลายจากนั้นจึงเขียนรายละเอียดส่วนต่างขนาดเท่าของจริง
เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการกรกฉลุแผ่นไม้จันทร์
แผ่นไม้จันทร์ที่ฉลุได้ลวดลายต่างแล้ว
ก็จะถูกส่งต่อมาขัดกระดาษทรายตกแต่งจนได้ที่
นำมาซ้อนกันให้เป็นกลุ่มช่อชั้นลวดลายตามแบบ
ก่อนนำไปผูกประกอบกับโครงสร้างโลหะของฐานรองพระโกรธจันทร์ทั้งหกชิ้น
คือด้านตามยาวสองชิ้น ด้านตามกว้างสองชิ้น และฝาพระหีบอีกสองชิ้น
ขณะที่การผูกลวดลายฐานรองพระโกรธจันทร์
เริ่มต้นจากลวดลายที่อยู่ด้านในสุด
ค่อยซ้อนทับและผูกรวมลวดลายทั้งสิบเก้าแบบ
นับจำนวนชิ้นไม้จันหอมได้กว่า สามหมื่นสามพันสองร้อย ชิ้น
จนเกิดเป็นลายที่เรียกว่าเครือเถาครุฑ
อันเป็นลวดลายที่สื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

ความสูง หนึ่งเมตร สิบห้าเซนติเมตร
ความยาวฐาน สองเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตร
เป็นลายเครือเถาที่ประดับ ครุฑเป็นประธาน
ก็จะเป็นลวดลายหลักของพระหีบ
เป็นลายที่ประดับบนผนังโดยรอบ
เป็นส่วนสำคัญที่แสดงถึง สื่อความหมายในลักษณะคล้ายๆกับเป็นภาณะของพระนารายณ์
แล้วก็ตามความเชื่อจากโบราณ
ก็คาดว่า
ว่า น่าจะเป็น
คือพระมหากษัตริย์ของไทยน่าจะเป็นนารายณ์ที่อวตารลงมาเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อแผ่นดิน
นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา
งานจัดสร้างพระหีบจันทร์มีความคืบหน้าไปตามลำดับ
ทุกขั้นตอนของการจัดสร้างอยู่ภายใต้การดูแลของช่างผู้ชำนาญการ
ซึ่งได้รับการถ่ายทอดเทคนิคศิลปวิทยา
จากโบราณอาจารย์ตามแบบแผนโบราณราชประเพณี
เพื่อให้พระหีบจันทร์สวยงามสมพระเกียรติทุกประการ